มีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นนี่ครับหนึ่งพยัคฆ์พอเจริญแพทย์หรือพอหลักบุญครับ ใช้เวลา สี่สิบสอง วินาทีของยกที่สี่ครับสับศอกขวาเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปยกที่สี่ครับ ครับ โอ้โหชอบคำนี้เหลือเกินมีน็อกมีนับมีหลับไปเห็นเอาไปเลย สามพัน บาทครับศอกคมเหลือเกินนะครับ

ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
มุมแดงนี่เขาว่ากันว่าเป็นดีกรีถึงแชมป์มวยรอบครับเดี๋ยวดูครับโดนแข้งหนักๆของพึ่งหลวงไปจะเป็นอย่างไรนะครับคู่แรกจบยกสี่คู่นี้จบยกไหนต้องติดตามวิทยามา
ฝ่ายแดง เข่าอำมหิตเมืองยะโม พลิกหักเหวี่ยงเสียบ
ชาวจังหวัดนครราชสีมา ชกมาแล้ว หกสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้ สิบเก้า
เสมอสามครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนแดนชัยชาวไร่อ้อยที่จังหวัดราชบุรีครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ
หมื่น ชื่อธีรศักดิ์ถลางอายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดระนอง ชกมาแล้ว
ยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ มุมแดงนี่เดิมๆก็เทพบุตรผ้าใบ
จตุรัสนะครับซ้อมอยู่กับเฮียกกบางบอนเลยครับ
ที่เอกชัยซอยเอกชัยห้าสิบสามนะครับขณะที่น้ำเงินนี่ก็ซ้อมอยู่กับพี่ด้วงศักดิ์ชัยโชติครับที่ร่มเก้าสิบเก้าทับสองนะครับ กับผู้ทำหน้า
ที่บนเวทีครับ อาจารย์ชุมพลอินตยศครับ มุมแดงมีเฮลก๊อกบ
บอลนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับนักมวยในคาถาครับขณะที่ น้ำ
นี่มีหมอด้วงครับหมอด้วงศักดิ์ชัยโชติคนในกองการมวยเล็กแบบนั้นนะครับ ขึ้นมา
อดมงคลให้กับพึ่งหลวง ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้พิกัดใหญ่สุดของวันนี้เลยครับ
ปอนด์เมื่อช่วงเช้ามาพอดีทั้งคู่ครับ
คาถาของใครจะเหนียวกว่ากันนะครับ
เดี๋ยว ดูครับ ถ้าบอก ชื่อพญาน้อยฝ่ายแดงนี่คนไม่รู้จักครับ
แต่ก็ชื่อเก่าก็คือเทพบุตรผ้าใบจตุรัสครับ

ไม่รู้ว่าเอาเหล็กในมาหรือเปล่าครับ เอาติดตามครับคู่แรกคู่ที่สองการถ่ายทอดสดครับหนักทั้งคู่นะครับ ไปบนเวทีครับนี่เป็นคู่ที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ คู่แรกปรากฏว่าหนึ่งพยัคฆ์พอหลักบุญชนะ ที เค โอ เจงรบสุจีบะหมี่เกี๊ยวยกสี่ นี่เป็นคู่ที่สองนะครับ เทพบุตรผ้าใบจัตุรัสหรือว่าพญาน้อยสิทธิวัฒน์แดงมวยจากโคราชน้ำ
พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นจากระนองหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับชุมพลอินทยศให้
แนนมีธงชัยกิจดำรงวินิตกูลนะครับ
วรสักพักดีคำแล้วก็ธนดลอยู่เบอร์
นี่คู่แรกน็อกนะ
คู่นี้จะมีน็อกมีนับอีกหรือเปล่า

พึ่งหลวงนี่ลักษณะมานี่เน้นของสูงเลยนะ
มีทักทายชายโครงทักทายจ้า

และซ้ายกับขวานี่ใส่กันสนุกแน่นอนครับ

ฝีมือมวยจัดจ้านนะครับฝ่ายแดงเนี่ย
ของก๊กต่อหมูหวานระยะนี้การทำมวยเขาแรงมากนะ

เจ้าคนคอนดับดาวรุ่งเลย

กกต่อเมื่อวานผมผมสู้เอง

ต้องขอบคุณไปถึงเวลาพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ
ที่ยังให้ความสนใจกับศึกวันทรงชัย

ฝีไม้ลายมือแดงไม่ธรรมดาพี่ป๊า

พญาน้อยสิทธิวัฒน์

จะโอ้ยต่างฝ่ายต่าง แรกเห็นไหม โน อ้าวอ้าว

ถ้าคู่แรกเฮียนนะเดี๋ยวโรคติดต่อมันลามไง
วยใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ
มีสิทธิ์นับน็อกได้ทุกวินาที
แล้วอาวุธหนักด้วย อ่าโยกขยับโยกครับจังหวะฝีมือเชิงมวยเหลี่ยมตัวนี่อยู่กับฝ่ายแดงอะ อืม น้ำเงินต้องดูน้ำเงินด้วยนะครับวันนี้จะแก้เกมยังไงแดงคุมเลยครับ จะถอยก็ไม่ถอยจะชื่อดี
เดินก็ไม่เดินคุมอยู่แบบเนี้ย ถ้าบอกว่าตามชื่อมวยทุกคนต้องรู้จักหมดอะนะไอ้เจ้าพึ่งหลวง นี่ฝ่ายน้ำเงินนะเขาชกประจำอยู่ที่ไทยรัฐรับแข้งขวา
ที่แล้วก็ชนะน็อกมา ผึ้งหลวง ว่าเหลี่ยมตัวฝีมือมวยนี่อยู่กับฝ่ายแดงยืนใกล้ๆด้วยเดินเข้าหาด้วยนะ จี้ติดเลย

โต้พยายามโต้เอาละครับอย่างนี้สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม

สับมืออีกแล้วชกใกล้เลย

นี่เป็นยกแรกนะปลายยก

สายตาดีมากเลยนะลูกนี้

จั่วลมวืดไปนิดเดียวเลย

ปลายยกแรกติดบางยก
แค่งสองมาเข้าคืนซ้าย

พึ่งหลวงเตะผิดครับแต่ก้มท่า
เมื่อกี้ไม่สวยนะครับ เข่าลอยเลยครับ

แต่ไม่หนักเท่าไหร่นี่ครับ
โดนพญาน้อยสับสอก

เอาฝากงานบุญอีกครั้งนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่

ประเพณีของชาวใต้ที่พัทธลุงนะครับ
ก็วันที่ยี่สิบสี่นี่ไฮไลท์เลยนะครับ

แล้วก็มีพิธีทางศาสนาด้วยนะครับ

มวยคู่นี้ยกแรกเนี่ยใส่กันแหมดู

เดี๋ยวดูครับว่าจะครบห้ายกหรือเปล่า

ทางขวามือของผมกับพี่ป่านี่เจี๊ยวเจ้าเลย

ส่วนมากมันจะตามกันมาพี่ ปะ ดูดิ น้ำบาน เลยอะ เออน้ำบานเลย สายทั้งแถบด้วย ดิพึ่งหลวง โอ้โห โอ้โห ศอกศอกซ้าย อันตรายมากเลยนะ ไอ้พึ่งหลวง คือคือแกออกอาวุธไม่มีตำรานะ
มันจอมยุทธไร้ตำรานะพวกนี้อยากจะออกออกเลย คือมวยอย่างนี้ป้องกันยาก

ไม่รู้เอาสูตรไหนมาป้องกันเหมือนกัน นี่ครับตัดล่างแล้ว เออ

แต่ต้องระวังตลอดนะอันตรายหมด
พอล่าแบบนี้ไม่ได้นะต้องระวังด้วยนะท่อนบนเนี่ย
ระวังหมัดกับศอกของทางพึ่งหลวงให้ดีนะครับพญาน้อย
ว่าถีบลูกนี้บาทารูปพักเลยนะ

ไม่ไม่เกรงไม่กลัวไม่ศักดิ์ศรีอะไรทั้งนั้นไม่สนใจอะ
นี่พญาน้อยงัดศอก

นี่ไงบอกแล้วเป็นไงอะ

ถ้าจะน็อกส่วนมากจะน็อกตามกันมาแบบนี้ท่านผู้ชม

เต็มเต็มเลยอะ

ชมดูโดนยังไงเดี๋ยวดูเลย
โดนทีเดียวเลยครับเต็มมุมเลยเต็มปาก
ครึ่งปากครึ่งจมูกเนี่ยเดินเข้าไปสับ

สุดท้ายแล้วคู่ต่อสู้นี่บังไม่ถูก

เรียบร้อยเลยครับจบเลยในยกที่สองนะ

ซีเมนจระเข้เขียวแจกอีกแล้ว สามพัน บาท